คุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่งไปดูที่สุรินทร์นะฮะ
โจรเขาควงปืนครับจะบุกเข้าไปป้นที่ร้านค้าแต่ว่า
ปืนไม่เป็นใจครับกระสุนด้าน
เจ้าของร้านกับลูกน้องก็เลยลุมกันจับได้
สุดท้ายก็ถูกจับได้อย่างที่สุดคุณผู้ชม

ก็เป็นนาทีที่คนร้ายเข้าไปในร้านไปจี้เจ้าของร้าน

ขายปุ๋ยขายข้าวสารขายของเบตเตอร์เล็ตแบบนี้แหละครับ
เอาปืนจะไปจี้เขาสุดท้ายปืนมันด้านคุณผู้ชม

สุดท้ายก็ป้นอะไรเขาไม่ได้แล้วก็ถูกจับส่งตำรวจอยู่ดีนะครับ
ก็เหตุเกิดที่ร้านใกล้กับสถานีศรีขอรภูมิครับที่สุรินทร์
อยู่ที่หมู่สิบสามตำบลระแงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุมรินทร์
สุดท้ายเจ้าของร้านเขาก็ร้องเสียงดังครับ
ลูกน้องที่อยู่ร้านก็ได้ยินเสียงพากันวิ่งเข้าไป

จากคนร้ายมีปืนลูกซองมาด้วยนะครับเป็นลูกซองสั้น
แล้วก็หันจะมายิงนายแต่ว่าเดชบุญคุณผู้ชมกระสุนมันด้านครับ
ยิงไม่ออกไปฟังเสียงพนักงานเขาเล่าให้ฟังกันหน่อย ได้ยินเสียงอะไร
ตอนที่เขามา ที่เนี่ย ได้ยินไม่ครับครับเพราะทำกระสอบอยู่ได้ยินแต่เสียงป้า ร้อง ป้าร้องผมนึกว่าป้าโดนไฟช็อตหรืออะไรผมก็เลยรีบวิ่งมาดู นี้น้องก็มาถึงก่อนแล้วก็เห็นคนร้ายไปถือกระเป๋าไว้แล้วครับแล้วน้องว่ามีปืนมีปืน แต่ว่ามันมัวแต่หันดูน้องน้องเขามาก่อนผมเลยกระโดดคว้าคอน้อง เสียงเจ๊เขา ร้อง

ตัวเองก็จำใจครับส่งกระเป๋าให้ไปก่อนตัดสินใจแย่งปืน แล้วก็ร้องตะโกนให้คนช่วยสุดท้ายลูกน้องได้ยินก็วิ่งเข้าไปช่วยสำเร็จนะครับ ค่ะ
ร้ายคือนายวิรชาติชัยมั่นอายุสี่สิบสองปีถูกชกจนเลือดอาบนะครับ

ก็สักครู่ลูกน้องเขาหน้าเขาก็โหดใช่ย่อ
แล้วเมื่อกี้ก็เห็นผู้ต้องหานั่งอยู่ริมถนนนั่นแหละ
สุดท้ายตำรวจก็จับเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อน